เรื่องราวนี้ต้องย้ำเตือนครับเพราะอาจจะเกิดขึ้นกับคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายก็ได้
เข้าห้องน้ำแล้วมีถ้ำมอง มันไม่ได้มองอย่างเดียวนะครับรอบนี้
มันเอามือถือขึ้นมาแล้วแอบถ่ายไว้ด้วย
มาแล้วครับคนก่อเหตุวงจรปิดจับภาพได้ขี่
มอเตอร์ไซค์เข้ามาจอดครับในห้องน้ำแห่งนี้นี่นะฮะ
ปรากฏว่าห้องน้ำนี้ตั้งอยู่ในปั๊มแห่งหนึ่งถนนเทพรักษ์ที่บางเขนกรุงเทพ
มันเดินลงจากมอเตอร์ไซค์ เห็นไหมฮะเปิดเผยใบหน้าด้วยนะครับ ค่ะ
เดินทำทีจะเข้าห้องน้ำตัดภาพมาที่มุมนี้
เขาเดินมาเข้าห้องน้ำแต่ปรากฏว่าห้องน้ำที่เขาเข้านั้นเป็นห้องน้ำของคุณผู้หญิง
แล้วเดินชิวมาเลยนะ อืมเนี่ยฮะคือถ้าไม่สังเกตก็อาจจะรู้สึกว่าเออ
ไม่ไม่ไม่มีอะไรผิดปกติ เพราะว่ามีผู้หญิงเดินตามเข้าไปเหมือนกันอ้อ ๆ ๆ แล้วไงต่อใช่
เพราะเป็นห้องน้ำผู้หญิงถูกไหมครับ ผู้ชายคนนั้นเนี่ยสูงสูงหน่อย ค่ะ
หัวฟูฟูใส่แว่นสายตาครับหายไปเป็นสิบยี่สิบนาทีอะแล้วก็มีคนเข้าออกห้องน้ำเนี่ย
หลายคนมากรวมถึงแม่บ้านด้วย ปรากฏว่าต่อมามีแม่ค้าขายเครื่องสำอางออนไลน์ ค่ะ
ซึ่งเป็นผู้เสียหายเธอเดินเข้าไปในห้องน้ำ
แล้วสักพักหนึ่งครับ มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาหยุดอยู่หน้าห้องน้ำ
เหมือนว่าเฮ้ยมันอะไรแปลกๆแล้วน้องผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเดินไปบอกกับแม่บ้าน
แม่ไปดูหน่อยสิว่าตรงนั้นมันเหมือนมีใครไม่รู้ว่านอนอยู่บนพื้น
มันแปลกๆนะแล้วเห็นไหมฮะ จังหวะที่วิ่งไล่ตามนี่มันหนีออกไปแล้ว อุ๊ย เออ ไป แล้ว ๆ
เด็กก็งง ผู้ใหญ่ก็พยายามวิ่งตาม เฮ้ยมีเด็กด้วยอะ
ชื่นชมความช่างสังเกตของหนูน้อยครับ ลูกแม่บ้าน ใช่เขาบอกอ๋อมันไปนอนอะไรตรงนั้นน่ะแม่แปลกๆน่ะ ค่ะ เหรอ
พอไปดูเฮ้ยเอ้ามีคนนอนอยู่บนพื้นห้องน้ำแล้วเอื้อมมือไปถ่ายคลิปผู้หญิงที่กำลังเข้าห้องน้ำทำภารกิจอยู่ครับ
นี่นะฮะ ไปคุยกับผู้เสียหายหน่อยนะ คนแรกแม่ค้าเครื่องสำอางที่ผมบอกอายุ ยี่สิบห ค่ะ
เธอบอกว่าสองทุ่ม เธอกับแฟนเนี่ยกลับมาจากทำธุระที่ชลบุรี แวะเข้าห้องน้ำโอ้มันปวดห้องน้ำมากเลย
ก็เดินเข้าไปในห้องน้ำแยกกันทำธุระ แฟนเธอเป็นผู้ชายก็เข้าห้องน้ำชายเธอเป็นผู้หญิงก็เข้าห้องน้ำหญิงฮะ
ชี้ให้ดูห้องน้ำมีสิบห้อง มันมีห้องหนึ่งที่เหมือนมีคนเข้า แล้วเธอก็รู้สึกว่าอะถ้างั้นฉันเข้าห้องข้างๆก็ได้เพราะมันอยู่ใกล้ทางออกด้วยเกิดมี อะไรมีฉุกเฉินปั๊บจะได้หนีได้ทัน ค่ะ อืม ค่ะ เออ
เธอก็พยายามคิดแล้วนะฮะ ป้องกันเหตุฉุกเฉิน ห้องอื่นไม่มีคนเลย
จังหวะที่กำลังทำภารกิจอยู่ในห้องน้ำหญิงนั้น
ได้ยินเสียงคนบอกว่าระวังมีคนแอบถ่าย
ตกใจมากรีบใส่กางเกงแล้ววิ่งออกมา
เห็นหลังคนร้ายไวๆฮะแล้วก็มีแม่บ้านยืนอยู่หน้าห้องน้ำ
คงจะวิ่งตามไม่ทันแหละแต่พยายามแล้วนะลองฟังครับ
ก็มี นั่นคือที่เราเข้าไปเนี่ยเราสังเกตเห็นความผิดปกติอะไรตรงไหนนะ ไม่เลยค่ะ แต่ว่าห้องข้างๆมีคนแล้วก็นึกว่ามีคนอื่นเข้าอยู่ เราก็เข้าอีกห้องนึงค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วสักพักหนึ่งป้าเขาก็มาตะโกนว่า มาทำอะไรเขา ก็คือตอนนั้นคือไม่ได้เอะใจ
เห็นแล้วอะค่ะว่ามีคนมาอัด ยังค่ะหนูก็ยังยืนนั่งอยู่ในห้องน้ำค่ะ ใช่ มีมือยื่นมา คือเราเราเปิดประตูออกมายัง คือมีป้าแม่บ้านเห็น
ใช่ค่ะ อ๋อคือมียื่นออกยื่นออกมาเลย ใช่ค่ะแล้วทีนี้ป้าเขาก็เลยไล่ไล่มันออกมา
แล้วก็วิ่งตามมันมาที่รถแล้วมันก็วิ่งหนีขึ้นรถไปค่ะ
เนี่ยฮะ ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
แต่เรื่องนี้ถึงตำรวจแล้วดูวงจรปิดอีกสักครั้ง
เพราะหลักฐานทั้งหมดตั้งแต่ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา
ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปจุดนี้นะฮะ
ถึงคุณตำรวจโรงพักบางเขนแล้วเรียบร้อยนะครับ

ชาวบ้านเอ่ยหรือคนที่มาแวะปั๊มเนี่ย

เหมือนมีผู้ชายไปนอนอยู่ในห้องน้ำหญิงนะ
เธอก็เลยไปสังเกตเออใช่ด้วย
มันนอนราบไปกับพื้น
แล้วเอามือเอื้อมไปถ่ายคลิปถ่ายภาพ
ไม่รู้ว่าได้อะไรไปบ้างที่มันถ่ายไปเนี่ยนะฮะ
แล้วก็มีลูกค้าเนี่ยที่เขามาใช้บริการในปั๊มพยายาม
ช่วยกันบังแล้วนะเพื่อจะกันตัวผู้ชายเอาไว้แ ต่ไม่มีใครกล้าไปใกล้ตัวมากกว่านั้น เพราะอะไรรู้ไหมครับคุณขวัญคุณผู้ชม มันทำท่าหยิบอาวุธจากกระเป๋าอะ เพราะมันมีกระเป๋าสะพายมาใช่ไหมครับขอดูวงจรปิดตอนที่เขาจอดมอเตอร์ไซค์อา ค่ะ อืมค่ะ เออ แล้วไม่รู้มีอาวุธด้วยหรือเปล่านะ ใช่

มันทำท่าจะหยิบอะไรบางอย่างคนก็เลยภาวะไม่กล้าเข้าไป ใกล้มากกว่านั้น เออๆ
แล้วเขาบอกด้วยนะครับว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยคือไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกแล้วอะ
ฝากคุณตำรวจหน่อยครับต้องจับให้ได้เดี๋ยวดูนะฮะจังหวะนี้แหละ
ที่เขาเหมือนสะพายกระเป๋าแล้วเดินเข้าไป แล้วพอเราไปสำรวจ
เราไปสำรวจในห้องน้ำก็ปรากฏว่าเห็นไหมกระเป๋าสะพายนะ
กระเป๋าข้างนั่นน่ะ นั่นนะฮะ ห้องน้ำมีแบบนี้ครับคุณขวัญคุณผู้ชม
เฮ้ยแล้วทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะคุณคิง โอ้โหเจาะรูแบบรูเนียนกริบแล้วเห็นไหม
มีแผ่นเหล็กปิดแล้วนะ คือเจาะก็ปิด แล้วก็เจาะใหม่ก็ ปิดใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คือคุณจะบอกว่าไอ้สองแผ่นที่ปิดเอาไว้คือผ่านการเจาะมาแล้ว
เคยมีรูมาก่อนหน้านั้นแล้ว โอ้ตายแล้ว
คือฝาผนังห้องน้ำนี่คือมีมือดีมือบอลไปเจาะเป็นรูไว้แบบนี้ฮะ
ฝากคุณตำรวจในพื้นที่ครับตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งตามตัวให้ได้โดยเร็ว
คาดว่าเป็นคนในพื้นที่เพราะมันรู้ทางหนีทีไล่เป็นอย่างดี
แป๊บเดียวมันซอกซอยหายไปแล้วจับให้ได้ครับ

ดิฉันไม่เชื่อว่าทำที่เดียวแล้วไม่เชื่อว่าทำครั้งแรกด้วย
แล้วถ้าเกิดว่าชาวบ้านผ่านเส้นนั้นน่ะ เขาจะหวาดผวาขนาดไหนล่ะครับ อืม
น่ะสิระวังกันหน่อยเข้าห้องน้ำนะคะ